พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพรายชุมพลบ้านหางคลองจังหวัดสุโขทัย
เดินทางไปยังบ้านเลขที่ สี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งเป็นบ้านของตาจำปีอินสอนอายุหกสิบแปดปีและยายบัวลอยอินสอนอายุหกสิบสามปี
หลังทราบว่าทั้งสองนั้นป่วยด้วยโรคประจำตัวอาศัยเบี้ยผู้สูงอายุและผู้พิการอยู่ในบ้านไม้ผุพัง
เวลาฝนตกก็สาดเข้าบ้าน พบตาจำปีซึ่งตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นเนื่องจากว่าเป็นต้อกระจก
แล้วมือทั้งสองข้างก็สั่นตลอดเวลา ส่วนยายบัวลอยก็ป่วยมีโรคประจำตัวหลายโรคก็ต้องไปหาหมอเป็นประจำ
พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์กล่าวว่าปกติแล้วจะเดินบิณฑบาตผ่านบ้านของตาจำปีแล้วก็ยายบัวลอยเป็นประจำ
เห็นว่าบ้านของสองตายายมีสภาพผุพังไม่คุ้มแดดคุ้มฝนเกรงว่าจะพังลงมาในวันใดวันหนึ่ง จึงเข้ามาช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านให้สองตายาย
เมื่อตาจำปีและยายบัวลอยทราบว่าพระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์เตรียมซ่อมแซมบ้านให้ก็ดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่ไหวร้องไห้อาบสองแก้ม